ท่านผู้ชมครับนอกจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้แล้วเนี่ย
มันก็ตามมาด้วยวิกฤตเศรษฐกิจที่มันซ้อนทับกันอยู่ด้วยนะใช่ค่ะ
มันก็สืบเนื่องมาจากเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างรัฐบาลก็พยายามออกมาตรการช่วยเหลืออยู่นั่นแหละ
แต่ว่ามีลุงวินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งอยู่ที่ชนบุรี
แกบอกว่าโอ้โหไม่ไหวจริง ทุกวันนี้วันหนึ่งได้เที่ยวเดียว บางวันได้เที่ยวเดียวนะฮะ
ได้โพสต์ภาพกับข้อความผู้ชายสวมเสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้ยกมือไหว้
แล้วมีข้อความบอกว่าทั้งวันวิ่งได้เที่ยวเดียวน้ำมันก็จะหมด ถ้าเติมน้ำมันเด็กก็ไม่ได้กินข้าว
ขอมาพึ่งวัดสักมื้อ ลุงบอกเกิดมาทั้งชีวิตแย่ที่สุดก็ตอนนี้
เนี่ยฮะ คนเห็นภาพนี้บอกโอ้โห ใช่ เห็นใจเนอะ
พระประหลัดวัฒนาพระสำนักสงฆ์เขาพระครูผู้ที่ถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ข้อความท่านบอกว่าแบบนี้ครับ
ลุงก็บอกว่าวันนี้ผมจะขอข้าวกินสักมื้อนึงเพราะว่าวันนี้ลุงเพิ่งวิ่งได้เที่ยวเดียว
เหลือเงินไม่เยอะถ้าเกิดเติมน้ำมันเนี่ยเด็กที่บ้านอีกสองคนก็จะไม่ได้กิน
ชื่นชมลุงที่ลุงไม่คิดที่จะไปขโมยใครอย่างน้อยก็คือกล้ามาขอวัด
เพื่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพื่อประทังชีวิต
ในขณะที่ลุงดีใจน้ำตาจะไหลลุงอยากจะกราบ
อาตมาก็เลยขอถ่ายรูปไว้ลุงไว้เป็นที่ระลึกเพื่อเป็นสอนคนอื่นว่า
เวลาเดือดร้อนเนี่ยอย่าไปเบียดเบียนใครอย่าไปขโมยใคร
ให้กล้ามาขอ ได้น้อยได้มากจากที่วัดก็ยังดีดีกว่าไปไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นสามสิบมีนาคม
ประหลัดวัฒนาก็ให้ลูกศิษย์ไปเอาอาหารแห้งหลายอย่างไปให้
พระประหลัดวัฒนาบอกว่าวันนั้นเนี่ยลุงเล่าว่า
มีนาคมไปรับเข้ากล่องที่วัดเปิดโรงทานแล้วก็เอาไปแจก
หน้าเทศบาลลุงก็เอาเข้ากล่องนั่นแหละประทังชีวิตไปวันหนึ่ง
ถัดมาก็ยังไม่มีเงินอีกก็เลยตัดสินใจไปหาพระอีก
แล้วก็บอกตรงว่าขอข้าวกินหน่อย
ลุงคนนี้คือคุณลุงอำนวยไพรวันอายุหกสิบสามค่ะ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหนึ่งทับสิบสี่ตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชานะคะ
ก็ขี่รถรับจ้างคุณลุงบอกนักข่าวตรงเลยนะว่า
กลัวนะกลัวโควิดสิบเก้า แต่ที่แย่กว่าโควิดสิบ ครับ
คือไม่มีเงินเลยจริงไม่มีเงินจะกินข้าวอะ
เหมือนกันแต่ผลกระทบที่เป็นรายได้
ที่จะเลี้ยง ดูแลกันในครอบครัวในส่วนตัว
ตกต่ำแย่มากจนคิดว่าจะชีวิตนี้จะไปไม่รอด
เลยทำให้มีโอกาสได้ ขึ้นไปหา หลวงพ่อ พอเรื่องราวถูกแชร์ไปก็มี
ไปช่วยเหลือคุณลุงนะ ซึ่งลุงก็ฝากบอกทีมข่าวเราฝากผ่านไปด้วยว่าตอนนี้ขอไม่รับเงินบริจาคเงินโอนอะไรแล้วเพราะว่าเพียงพอต่อการดำรงชีวิตช่วงนี้แล้วนะฮะก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วย ลุงอย่าลืมลงทะเบียนนะเงินเยียวยานะเข้าเกณฑ์นะตรงเนี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะให้กำลังใจทุกคนนะ